ที่เราเดินทางไปที่จังหวัดนครราชศรีมา
พอไปถึงแล้วสิ่งที่สำคัญที่จะต้องไปสักการะ
คือย่าโม อยู่กลางเมืองเลยนะคะ และเวลาเราไปกราบย่าโม กราบย่าโมก่อน
เราก็จะได้ยินเสียงร้องเพลงโคราชในการแก้บนตลอดเวลาเลย
ปกติแล้วเราจะเห็นเป็นผู้ใหญ่นะคะแต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังเสียง
เจ้าของเพลงโคราชเขาใช้คำว่าเป็น เป็นหมอเพลง แม่ย่าโมนะคะรุ่น เล็ก หมอ เพลง ครับ อืม

ชัดถ้อยชัดคำ ครับ
กล้าแสดงออกมากนะคะเด็กหญิงจำนันจา
แน่นพะเนานะคะหรือว่าน้องโมเดล

ใช่ค่ะปหนึ่งเท่านั้นนะคะกำลังฝึกร้องเพลงโคราชศิลปะพื้นบ้าน
ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
มาตั้งแต่ก่อนเข้าอนุบาลแล้วนะคะ
โดยมีนางประนอมศรีแน่นพนาวอายุ สี่สิบแปด ปี
คุณแม่เป็นคนสอนให้ด้วยสายเลือดลูกหมอเพลงโคราชค่ะ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงแล้วก็มีพรสวรรค์ด้วยนะคะ
สำหรับน้องโมเดลทำให้น้องโมเดลเรียนรู้ศิลปะเพลงโคราชได้รวดเร็ว
และร้องได้ดีด้วยกระทั่งสามารถขึ้นเวทีร้องเพลงแบบนี้
อย่างที่คุณผู้ชมได้ยินไปคล่องแคล่วไม่เขินอายน้ำเสียงไพเราะจับใจค่ะ
ซึ่งน้องโมเดลใช้เวลาว่างช่วงวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
รวมทั้งหลังเลิกเรียนมาช่วยคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอา
ในคณะหมอเพลงแม่เชนหัวรถไฟในการแสดงเพลงโคราชแก้บนที่ลานย่าโม
แม้ว่าจะยังไม่ได้คำแม้ว่าจะยังไม่ได้ค่าแรงแต่ว่าได้รับการชื่นชมจากคนที่ว่าจ้าง
ให้รางวัลเล็กน้อยนะคะสำหรับน้องโมเดล
แต่ที่น่าภาคภูมิใจของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ปกครอง
รวมถึงพี่น้องชาวโคราชคือน้องโมเดลชื่นชอบศิลปะเอกลักษณ์
ของโคราชที่เด็กเยาวชนคนรุ่นหลังยุคนี้ไม่ค่อยให้ความสำคัญไม่ค่อยใส่ใจ
ซึ่งน้องโมเดลถือว่าเป็นอนาคตเพลงโคราชเลยนะคะที่จะเป็นผู้สืบสานศิลปะสำคัญนี้ค่ะ นะครับ
มีตำนานสองเรื่องนะฮะตำนานเรื่องของเพลงโคราชบอกว่า
มีนายพรานเข้าไปในป่าแล้วก็ไปเจอพญานาคขึ้นมาร้องเพลงแบบนี้ฟังแล้วประทับใจ
ก็เลยกลายเป็นที่มาของเพลงโคราช อีกตำนานบอกว่าเป็นเพลงที่นำมาจากอินเดียนะครับ
เหมือนเพลงภาคกลางก็จะมีเพลงลิเกเพลงลำตัดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าของโคราชเขาก็จะมีเป็นเพลงโคราชเป็นเพลงก้อม
ก็แปลว่าเพลงสั้นๆเกริ่นขึ้นมาลอยๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เป็นตำนานเพลงโคล่าที่สืบทอดกันมา
จนถึงปัจจุบันแล้วก็หนูน้อยโมเดลก็เป็นอีกหนึ่งผู้สืบทอดที่งดงามจริง
นี่แหละค่ะร้องได้คล่องแคล่วจริงนะคะน่าชื่นชม